ท่านผู้ชมครับสองเหตุการณ์ที่บอกไปเนี่ยนะครับก็คือ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้วันเดียวกันเลยนะครับ

ดูเรื่องของน้องอุ้มก่อนนะครับ
น้องอุ้มเป็นนักศึกษาสาวของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์แห่งหนึ่งนะครับ

เมื่อวานนี้แฟนเก่าเนี่ยมาตามง้อขอคืนดี

ที่บริเวณหน้าหอพักย่านพุทธมนตรนะครับ

ภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับไว้ได้หมดนะครับ

ภาพที่เห็นแล้วก็น่าสะเทือนใจ

แล้วน้องที่เสียชีวิตอนาคตยังอีกไกลนะครับ

คือแฟนนุ่มเนี่ยที่เป็นอดีตแฟนนะนะ
น้องก็เลิกไปแล้วล่ะนะครับเพราะว่า

ก็มีปัญหาเรื่องของนอกใจก็ไปเจ้าชู้ก่อน

พอน้องเขาเดินออกมากับเพื่อนเนี่ยออกมาจากหอพักนะฮะ

วันนี้ครอบครัวของน้องก็ไปรับศพนะครับ
เพื่อจะนำไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
นี่เป็นวินาทีที่แม่ของน้องอุ้มนะครับ
คุณแม่ก็ชื่อนางจิรพิญญาอินทเสนนะครับ
ส่วนน้องอุ้มชื่อจริงก็คือนางสาวนัชริยาธาประจิต
เห็นร่างของลูกสาวเป็นที่รัก
ก็โผล่เข้ากอดแล้วก็ร้องไห้แทบขาดใจแล้วครับ
ก็ถึงขั้นซุดลงไปข้างศพเลยนะครับ
เป็นใครใจก็สลายนะฮะ
ข้างก็มีญาติญาติมีเพื่อนของน้องอุ้ม

บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า
ก่อนที่เจ้าหน้าที่ก็จะปิดฝาโลงนะครับ
แล้วก็นำโรงศพขึ้นรถของกู้ภัยที่ถูกจัดเตรียมไว้
เพื่อส่งร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดสุรินทร์
เมื่อวานนี้น้องอุ้มถูกนายพักขพงศ์จิตตารมอายุ ยี่สิบสี่ ปีที่เป็นแฟนเก่า
ดักรอนะครับแล้วก็ใช้ปืนยิงเสียชีวิตคาที่
ที่หน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งในย่านพุทธมนตรสายสี่นะครับ
น้องเรียนอยู่ที่นี่นะฮะที่นครปฐม
แม่ของน้องบอกว่าขอโอโหสิกรรมให้กับทุกฝ่ายนะครับ
เนื่องจากอยากให้ลูกสาวไปสู่สุขติ
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
วันนี้ทีแรกตั้งใจว่าจะไม่ร้องไห้นะ

แต่ที่สุดแล้วพอเห็นศพของลูกสาว

แม่พูดแล้วจ้ะแม่พูดกับเขาแล้วจ้ะ

น้องเขาไม่อยากให้พูดมากมาย

เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะบอกแล้ว
เพราะว่าน้องเขาก็ไปเหมือนกันนะ

ก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจเขา
ว่าแม่ไม่อยากจองเวรจองกรรม

วันนี้ญาติญาติก็มาจากสุรินทร์กันเยอะนะครับ

เชื่อฟังพ่อแม่พี่น้องไม่เคยเกเร

คือครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เนี่ย

คุณพ่อคุณแม่ก็ทำงานรับจ้างทั่วไปนี่แหละ

แต่หลานสาวกลับมาต้องเสียชีวิต

นี่ยังเตรียมของขวัญเอาไว้นะคุณน้าบอกเตรียม
ขวัญไว้ให้หลานวันที่จะสำเร็จการศึกษา

ก็ขอให้หลานหลับสบาย

พ่อแม่ ก็เชื่อนะ สนิทกับคุณน้ามากไหมคะ น้องเคยเล่าอะไรให้ฟังไหม

เขาก็บอกมาเรียนไม่ต้องเป็นห่วงเขา
ก็จะบอกว่ามาไกลรักษาตัวนะ

ไปฝากแม่ฝากน้าให้ได้

กำลังเตรียมหาของขวัญให้เขา
เขาบอกจะทำไม่ได้
ทีนี้ไปฟังอีกหนึ่งคนนะคะนายสารวุฒิสามานิษฐ์

เป็นคนนิสัยดีคอยช่วยเหลือแล้วก็ให้คำปรึกษาเพื่อนตลอด
เพื่อนก็เลยเยอะเพราะว่าเพื่อนรักน้องอุ้มมาก
น้องอุ้มไม่ค่อยจะมาปรึกษาเรื่องความรัก

เพราะว่าตัวเองตัวเขาเองเป็นผู้ชาย
แต่ถ้ากับเพื่อนกลุ่มผู้หญิงเดียวกัน
น้องอุ้มก็มักจะเล่าให้ฟังเสมอ

ไม่อยากที่จะให้เกิดขึ้นกับใครอีก
อยากบอกน้องอุ้มว่าไม่ต้องเป็นห่วง
และขอให้ขึ้นไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ค่ะ
เป็นเพื่อนที่แบบทางแนะนำเรื่องเรียนคือเขาเป็นคนที่เรียนเก่งแล้วผมไม่ว่า

อย่างที่แบบว่า

ปันไม่ว่าเพื่อนลำบากก็มาถามไม่ว่าจะเป็น
เขาได้ทุกเรื่องเพื่อนเพื่อนเขาค่อนข้างที่แบบสนิทแล้วก็
เขาเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะเพราะว่าเขาเป็นคนที่น่ารักอะไรประมาณนี้
ตัวผมก็คือผมเป็นผู้ชายเขาก็ไม่ค่อย
เขาจะเล่าแค่แบบไม่ได้แบบลึกมาก

เขาเขาจะค่อนข้างจะเล่าเยอะเหมือนกันก็
ก็คือถ้าเขายังอยู่ตรงนี้ก็อยากให้เขาไปสบายหมดห่วงจากตรงนี้ไป
คืออยู่ตรงนี้เขาหมดกรรมแล้วเขาหมดทุกข์แล้ว
ก็อยากให้เขาแบบไปมีความสุขไปเป็นนางฟ้าอยู่ข้างบน
โดยหลังจากนี้ค่ะทางครอบครัวก็จะนำร่างของน้องอุ้มไป
บำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดสุรินทร์เป็นเวลาสามวัน
จากนั้นจะมีพิธีชาปนกิจที่วัดป่าสะทองในอำเภอกับเชิงจังหวัดสุรินทร์เหมือนกันค่ะ
ให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่หมู่บ้านสะทองในตำบลแนงมุดอำเภอกับเชิงจังหวัดสุรินทร์
บ้านเกิดของน้องอุ้มอะนะคะครับครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้องรวมถึงเพื่อนบ้านนะ
เขาก็เดินทางมาช่วยกันเตรียมงานศพกางเต็นท์ทำกับข้าว ช่วยกันหลายต่อหลายคนเลยค่ะ
แต่ก็มาด้วยอาการโศกเศร้ากันทุกคนนะคะ
นางสามีศรีวัย เจ็ดสิบห้า ปี คุณยายของน้องอุ้มเล่าทั้งน้ำตาเลยบอกว่า
น้องอุ้มเนี่ยเป็นเด็กนิสัยดีขยันด้วยเรียนก็เก่ง
ยายเลี้ยงมากับมือตั้งแต่แบบเบาะจนถึงปหกค่ะ
เพราะว่าหลังจากนั้นน้องย้ายไปเรียนอยู่กับแม่ที่ต่างจังหวัด
ทุกครั้งก่อนไปโรงเรียนน้องอุ้มจะเข้ามากอดคุณยาย
และทุกครั้งเวลากลับมาถึงบ้านน้องอุ้มก็จะมากอดคุณยายทุกครั้งเลย
ซึ่งคุณยายบอกหลานสาวคนนี้เป็นหลานสาวที่รักมากรักที่สุดในชีวิต
ไม่คิดว่าน้องอุ้มจะจากไปเร็วขนาดนี้
โดยก่อนหน้านี้น้องอุ้มยังบอกยายอยู่เลยว่า
ถ้าเรียนจบจะรีบทำงานหาเงินมาใช้หนี้ให้พ่อแม่และยาย
และจะสร้างบ้านให้ใหม่ด้วย
ก็คงไม่มีโอกาสจะได้เจอหลานสาวที่จะมาบอกแบบนี้อีกแล้วนะ
ส่วนผู้ก่อเหตุนะครับก็คือนายพักกระพงศ์จิตตารม

หลังจากที่ตอนที่ก่อเหตุก็ใช้ปืนยิงตัวตายเหมือนกันนะครับ
แล้วตอนแรกก็บาดเจ็บสาหัสนะครับ
นายปราโมทกับนางกมลวันจิตตารมซึ่งเป็นพ่อกับแม่
วันนี้เดินทางมาจากจังหวัดระยองมาที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐมนะครับ
เพื่อติดต่อขอรับศพลูกชายกลับไปบำเพ็ญกุศลนะครับ
พ่อกับแม่ของนายพักขพงศ์บอกว่าปกติแล้วลูกชายก็เป็นคนจิตใจดีนะ
ไม่คิดว่าจะมาลงมือก่อเหตุขนาดนี้
โดยปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนจุดสามแปดของพ่อนะครับ
พ่อบอกว่าก็ไม่รู้ว่าลูกเอาไปตอนไหนเหมือนกัน
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกเนี่ยมาที่นครปฐม
เพราะว่าลูกอยู่ที่ระยองนะครับ
ในฐานะเป็นพ่อเป็นแม่ของผู้ก่อเหตุ
ก็ต้องขอโทษไปยังครอบครัวอีกฝ่ายด้วยที่ต้องสูญเสียลูกสาว
ก็รู้เพียงแค่ว่าเด็กสองคนคบหากัน

เพราะว่าลูกไม่เคยมาปรึกษา พร้อม บอกว่าเข้าใจนะครับ
เข้าใจหัวอกของคนที่สูญเสียเพราะตนก็มีลูกเหมือนกันนะฮะ
ลูกใครใครก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดา

ค่ะ ทำไงอะเขาก็เสียเราก็เสียเนี่ยหนูฝากกราบขอโทษด้วยนะ หนูก็เสียใจ ลูกหนูหนูก็เขาก็เสียเขาก็เสีย แต่ว่า
คือมีเพื่อนชายของน้องอุ้มนะครับ
บอกว่า น้องอุ้มเนี่ยเลิกกับนายพระขพงศ์ผู้ก่อเหตุมาประมาณระยะหนึ่งแล้ว
แล้วเขาก็เข้ามาสนิทกับน้องอุ้มนะ
ก็เหมือนกับมากำลังคบหากันนะครับ
ก่อนหน้านี้น้องอุ้มเคยเล่าให้ฟังว่า
ไม่อยากกลับไปคบกับนายพักขพงศ์แล้วหลังจากที่เลิกกันไปนะครับ

แต่นายพักกระพงศ์ก็เคยพูดขู่ในธรรมนองเอาไว้ว่า

ถ้าเขาไม่ได้เนี่ยนะหมายถึงนายพักขพงศ์เนี่ย
ก็อย่าหวังว่าใครจะได้ตัวผู้หญิงคนนี้ไป
คือเอาง่ายว่าถ้าเขาไม่ได้คนอื่นก็อย่าหวังเลย
ก็ตายไปพร้อมกันนี่แหละเลยก่อเหตุแบบนี้
แต่น้องอุ้มบอกว่าไม่อยากคบด้วยแล้วเพราะว่าเนี่ยเวลาที่มีปัญหากันมีปากเสียงกันทะเลาะกันถึงขั้นถูกทำร้ายร่างกายจน หน้าตาบวมปูดแบบนี้

นะครับ เคยคบกันมา ห้า ปีนะแต่ว่าที่สุดแล้วก็ ก็ขอเลิกแล้วฝ่ายชายไม่ยอมนะฮะ
ส่วนนายพักขพงศ์นะครับทางญาติก็นำศพไปบำเพ็ญกุศล ที่บ้านเกิดที่ตำบลกระเฉดอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะฮะ

คุณผู้ชมส่งไลน์ส่งคอมเมนต์ใน เฟซบุ๊กไลฟ์มาเยอะเหมือนกันนะคะ หลายคนก็บอกว่าหลงกับรักมันต่างกันนะ
ทำความเข้าใจด้วยในแง่ความรู้สึกต้องแยกแยะให้ออกบางคนบอกอยากให้กฎหมายไทยเด็ดขาดไปเลยคนจะได้หลาบจำจะได้กลัว
หลายคนบอกใช้สติหาทางออก ชีวิตคนเราเกิดมาต่างครอบครัวต่างวิถีชีวิต โรงเรียนเองก็ไม่ได้สอนบทเรียนเรื่องการใช้ชีวิตต้องใช้สติแล้วก็อยู่ในสังคมให้ได้
คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาได้แล้วก็ไลน์เนี่ยส่งมาได้เรื่อยๆนะคะเราตามอ่านกันอยู่ ทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องอุ้มอีกครั้งหนึ่ง
หลายคนเห็นแล้วล่ะจากภาพของมุมกล้องวงจรปิดที่จะเป็นภาพที่น้องอุ้มอยู่กับเพื่อนสาวใช่ไหมคะ
แล้วก็นายพักขพงศ์เนี่ยเดินมาแล้วก็ยิงน้องอุ้มจนเสียชีวิตแต่ว่าวันนี้เนี่ยไทยรัฐนิวโชว์เราทำกราฟิกให้ดูด้วย
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่หอพักที่น้องอุ้มยืนอยู่มุมไกลนะคะ
แล้วก็คนใกล้กล้องเนี่ยคือเพื่อนสาวเดินออกมาจะไปเรียนหนังสือแล้วเนี่ยค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เห็นจังหวะนายพักขพงศ์เดินมาแล้วก็ยิงน้องอุ้มล้มลงไป

ยิงไปแล้วค่ะเพื่อนตกใจมากก็รีบวิ่งไป
ยิงเสร็จยืนดูนายพักพงศ์ยืนดูครับ

คือตรงนี้เราต้องเบอร์ภาพคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นว่าเอ๊ะลงไปนั่งทำอะไร
ก่อนที่เขาจะเอาปืนเจาะคางตัวเอง

อันนี้ก็เป็นกล้องวงจรปิดจากอีกมุมหนึ่ง

ทีนี้จะให้คุณผู้ชมดูภาพกราฟิก
อันนี้ไม่ต้องเซ็นเซอร์เพราะว่าทำเป็นกราฟิกมาให้ดูแล้วนะคะว่า
เนี่ยค่ะจากจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ

ก่อนที่น้องอุ้มกับเพื่อนจะเดินออกจากหอพัก

นายพักขพงศ์จอดรถกระบะห่างจาก

กำลังเดินมาภายในซอยใกล้ที่เกิดเหตุ

เสร็จเดินเข้ามามีปากเสียงกันค่ะ
ก็เรื่องประเด็นที่ง้อแล้วน้องอุ้มไม่ยอมคืนดีด้วย

ไม่ฟังเสียงไม่คุยเมินเฉยเลย
นายพักขพงศ์ก็พยายามเรียกให้หยุดเพื่อจะได้คุยกันคุยกัน

ไม่สนใจพยายามที่จะไม่คุยด้วย

นายพักขพงศ์ก็เลยโมโหที่ไม่ใส่ใจกันไม่สนใจกันเมินกัน
ควักปืนที่เตรียมออกมายิงน้องอุ้มจนล้มลงไปเลย
เพื่อนตกใจนะคะเพื่อนก็คือกราฟิกชุดสีขาวเนี่ย
เพื่อนตกใจวิ่งออกจากพื้นที่เกิดเหตุไป
นายพระขพงศ์เดินมาดูสภาพศพน้องอุ้ม
นั่งลงไปแล้วก็กอดน้องอุ้ม
คือร้องไห้แล้วก็กอดศพน้องอุ้ม
จากนั้นก็เอาปืนจ่อคางตัวเองแล้วก็ยิงหวังฆ่าตัวตายตาม

กระสุนไม่ได้โดนจุดสำคัญก็เลยบาดเจ็บสาหัสนะคะ

นายพักขพงศ์เองก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาเหมือนกัน

สำหรับสาเหตุเบื้องต้นก็อย่างที่เราได้รายงานกันไว้แล้วนะคะว่า

ของง้อคืนดีอยากจะกลับมาคบกับน้องอุ้ม
อยากจะกลับมามีช่วงเวลาดีด้วยกันอีก